หลังจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณได้มีการวิเคราะห์ในลักษณะที่ว่า
เดี๋ยวจะมีการยุบสภาช่วงสิ้นปีหลังประชุมเอเป็ก
ใครเป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่ ใครเป็นนายกกันแน่ อำนาจยุบสภาอยู่ที่นายกใช่ไหม
อันนี้พี่ใหญ่ของลุงตู่ไงก็พูดแทนหน่อยไม่ได้เหรอ
วันนี้นักข่าวไปถามไปถามพลเอกประวิทย
เอกประวิทย์บอกว่าแค่ความเห็นส่วนตัวของผม

ก็คิดไปเองไงว่าพอจบเอเปกรัฐบาลก็ว่างแล้ว
ถ้าจะยุบก็ยุบได้แหละตอนนั้น
คือถ้าว่างมีเวลาว่างจะยุบสภาอย่างนี้เหรอ

ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่สุดท้ายพลเอกประวิทย์ก็บอกว่า
ยุบหรือไม่ยุบก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี

ก็มองแล้วว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่เหมาะ
ถ้าอยากจะให้ยุบก็ยุบอะไรอย่างนี้
ส่วนจะประคับประคองพักร่วมรัฐบาลไปจนตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า

ทุกคนให้การสนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้วรวมถึงพรรคเล็ก
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเองเนี่ย

ก็ดูแลพักเล็กมาตลอดตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

ยุบสภาเนี่ยผมพูดเอง

พอจบเอเปกแล้วรัฐบาลก็ว่างแล้ว
ใช่ไหมถ้าจะยุบก็ยุบได้ตอนนั้น
ส่วนจะยุบหรือไม่ยุบต้องขึ้นอยู่กับท่านนายก
ไม่มีร้อยเอกธรรมนัฐไม่เกี่ยว
ผมดูแลคนเดียว ดูแลมาตลอดตั้งแต่ต้น

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
บอกว่าอุ้ยก็เป็นมุมมองของพลเอกประวิทย์เขาเฉย

อยากให้ทุกคนคำนึงด้วยว่าวันนี้อะไรมันสำคัญกว่ากัน
ยังมีประชาชนเดือดร้อนกันอีกเยอะ
ตอนนี้ต้องถือว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะไม่ปกติ
ทุกคนควรจะมารวมพลังในการต่อสู้กันมากกว่า ครับ
ท่านพูดกับผมเมื่อกี้แล้ว ก็จะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะก็เรื่องของนายกตัดสินใจนายกก็เก็บไปก่อนดิ ใช่ไหม มันไม่เรื่องของนายกจะบอกก่อนทำไมอะ ทำไมต้องรีบบอกอะ ก็สถานการณ์มัน มันเป็นตัวกำหนดทั้งหมดนั่นแหละ ถ้า ผมก็อยากให้ทุกคนได้คำนึงถึงว่าวันนี้อะไรมันสำคัญกว่าอะไรนะ
ประเทศชาติมีปัญหาสำคัญประชาชนเดือดร้อนสำคัญไหม
สำคัญมันควรจะสำคัญกว่าอย่างอื่นก่อนไหม
ก็ให้มาล้มเถอะไปใครจะล้มก็ล้มมาเถอะ
ผมไม่ให้ความผมไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะ
ผมคิดว่าทุกคนมีวุฒิภาวะที่ดีเพียงพอ
ผมให้เกียรติท่านทุกคนนะ มันจะเกิดประโยชน์อะไรกับใครผมถามเลยดิ
คือคนก็ไปมองว่าจะยุบสภาเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลง่อนแง่นหรือเปล่า
เสียงเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัฐออกจากพลังประชารัฐไป ค่ะ
ไปอยู่กับสิบเก้าเสียงยี่สิบเสียงของพักใหม่เนี่ย

ใช่ถึงขั้นนักข่าวถามว่าเอ๊ะได้ข่าวว่ามีแผนล้มนายกรัฐมนตรี

แต่ท่านนายกบอกมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์

หรือบางคนบอกต้องการจะยุบสภา
ก่อนที่จะมีการแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูล
เกี่ยวกับการเลือกตั้งเรื่องบัตรสองใบหรือเปล่า

คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

การแก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง

ไม่ใช่ใบเดียวนะฮะมีเขตกับปาร์ตี้ลิสต์เลยนะฮะแยกชัดเจน
ตรงนี้คุณสาธิตบอกว่าก็กำลังดำเนินการตามขั้นตอนอยู่
คาดว่าไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยน่าจะเสร็จได้ตามขั้นตอน
ส่วนเรื่องการยุบสภาก็เป็นเรื่องของแกนนำพักรัฐบาลนั่นแหละประมาณอย่างนั้นนะฮะ
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ